คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องถามคุณผู้ชมก่อนว่ายังพอจะจำชื่อของนักร้องลูกทุ่งคนนี้ได้ไหม
คุณอำพรแหวนเพชรนั่นเองค่ะเออเจ้าของเพลงฮิตเพลงดังดอกไม้ในป่าช้านะ
ถ้าคุณผู้ชมจำไม่ได้เดี๋ยวไปนึกย้อนกันหน่อยค่ะ

รับไปแล้วจงเข้าใจใคร่ครวญ ไม่ก่อกวนคิดชวนในทางชั่วช้า
คือเพลงฮิตมากและนี่คือเจ้าของบทเพลงตัวจริงดอกไม้ในป่าช้า
ที่จะบอกว่าเอาเรื่องเขามาอ่านเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่อำพรเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบโควิดนะคะ
แล้วคือได้รับหนักด้วยนะคะงานแสดงดนตรีอะไรก็ไม่มีแล้ว
หารายได้ด้วยวิธีอื่นก็เป็นศูนย์เหมือนกัน
แล้วคุณแม่ป่วยเป็นงูสวัสดิ์แล้วก็อีกหลายโรคเลยค่ะ
เธอก็เลยต้องแบกรับภาระหนักพอสมควร
ควรค่ะอันนี้สภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมก็คือเก็บของเก่าขายแล้วที่อำพอลเก็บของเก่าขายค่ะคือเก็บจริงจริงคุณผู้ชมพวกของที่แบบใช้แล้วอะไรต่างนี้นะคะขวดพลาสติกขวดแก้วเอาเก็บเอาไปขายเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเออเดินเล่หาตำขยะอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เอาของที่แบบใช้แล้ว
ทางเก็บของที่มีอยู่ในบ้านเอาไปขายไม่ได้ไปเที่ยวรับเรทซื้อขายแบบว่าพ่อค้าแม่ค้ามืออาชีพเขาหรอกพร้อมกับบอกว่าไม่อายเลยนะที่ใครจะบอกว่าเขาเนี่ยตกอับขายของเก่ากินพี่เกดก็บอกว่าก็มันเป็นอาชีพสุจริตอะไรทำแล้วมีรายได้ทำหมดค่ะเพราะว่าก็ต้องดูแลคุณแม่ด้วยแล้วตอนนี้เห็นบอกว่าพี่อำพอลเองเลี้
ก็ช่วยหารายได้อีกทางด้วยการรับสกรีนสิ่งของต่างๆรับสกรีนแก้วสกรีนเสื้อสกรีนกระเป๋าอะใครอยากช่วยเหลือก็ขอให้มาในรูปแบบของการสนับสนุนธุรกิจของเธอและครอบครัวเนี่ยติดต่อไปได้เลยคุณผู้ชมไปฟังเสียงสัมภาษณ์คนสู้ชีวิตคนนี้กันหน่อยค่ะ
โควิดรอบรอบหนึ่งรอบสองเนี่ยเรายังพอแบบว่าขายของได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมารอบสามเนี่ยก็คือขายของไม่ได้เลยนะคะ คือขายของไม่ได้เลย แล้วก็คือมีอะไรให้ทำตอนนี้ก็ทำทุกอย่าง
ไม่อายเหรอคะพี่เกดเป็นถึงนักร้องต้องมาเก็บของเก่าขายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อายค่ะก็คือมันไม่ได้เป็นอาชีพที่ ทุจริต
ท้อไหมก็ช่วงนี้ก็จะเอ่อมีนิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่แม่ป่วยแม่ไม่ สบายช่วงเนี้ยคืองานเราก็ไม่มีรายได้ก็หดหายไปนะ คะ ก็คือถามว่าไม่มีรายได้จากตรงไหนมาเลยปกติเราจะ ขายของออนไลน์อะไรเงี้ย ใช่ค่ะค่ะ อืม
ขายหอยขายคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือขายของนี่ก็ขายไม่ได้เลย สู้ๆค่ะ
เวลาผ่านไปหลายปีพี่อำพรยังสวยสดใสอยู่นะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าก็สนับสนุนในธุรกิจที่พี่อำพรแล้วก็ลูกๆทำดีกว่านะคะ
ถือเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะของคนสู้ชีวิตค่ะคุณผู้ชม